คือเรื่องราวเนี่ยมันเป็นเรื่องของน้องอายุสิบหกเด็กสาวนะคะ

แล้วไปถูกกลุ่มคนที่รู้จักกัน
เพราะว่ากลุ่มนี้เป็นผู้ชายที่รู้จักกับกลุ่มของแฟนน้อง
แล้วกลายเป็นน้องโดนรุมโทรม
เหตุการณ์ย้อนกลับไปสี่เดือนแล้วนะ

ปรากฏว่าน้องเนี่ยก็ทนทุกข์กับเรื่องนี้เรื่อยมา
แล้วก็ถึงขั้นที่ต้องไปปรึกษาจิตแพทย์ก็มีเข้าโรงพยาบาลไป
ก็มีออกมาจากโรงพยาบาลยังโดนตามข่มขู่เรื่องนี้
เคยมีการตกลงชดใช้ค่าเสียหายกันแล้ว
แต่กลายเป็นว่ามันก็ยังไม่จบ
สุดท้ายนะคุณผู้ชมน้องนี่เครียดหนักถึงขั้นที่กรีดข้อมือเนี่ยจะฆ่าตัวตาย
เรื่องนี้นะคะเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หกเขาก็เลยเอามาเปิดเผยอีกครั้งหนึ่ง
แล้วมีใจความสำคัญในแคปชั่นเรื่องนี้แบบนี้นะคะบอกว่า
เนี่ยขอให้ช่วยกันตามประเด็นเรื่องของน้องคนนี้ด้วย
น้องคิดสั้นกรีดแขนตัวเองแล้วและบ่นว่าไม่อยากอยู่แล้วน้องบอกเหนื่อยทั้งที่ยังต้องไปโรงเรียนอยู่
ครูกับพอบอกว่าไม่อยากให้น้องร้องสื่อกลัวเสียชื่อเสียงโรงเรียน
น้องกลับบ้านมาเครียดมากร้องไห้ไม่หยุดถูกกดดันหลายทาง

ผู้ต้องหาเองน่าจะไปแจ้งทางโรงเรียนว่าหากน้องร้องสื่อ
ผอกับครูก็เลยมีการเรียกน้องเข้าห้องปกครอง
คดีนี้อย่างที่บอกค่ะมีสี่ผู้ต้องหาอายุระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด ปี
ไปรุมโทรมน้องนะคะซึ่งอายุเพียงแค่สิบหก
เหตุการณ์เกิดตั้งแต่ ยี่สิบแปด เมษายน
ผู้ต้องหารับสารภาพหมดตำรวจไม่จับบอกว่าไม่มีพฤติการหลบหนี
จนถึงวันนี้ยังเห็นว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ
ตั้งวงดื่มเหล้าน้ำท่อมกันอยู่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วผู้ต้องหาถูกระบุว่าอยู่ระแวกบ้านน้องผู้เสียหายด้วย
น้องถูกคุกคามนะคะจนเข้าโรงพยาบาลเป็นเดือน
ออกจากโรงพยาบาลมายังถูกพูดจายั่วยุยงถากถาง
แล้วขู่ว่าเดี๋ยวจะจ้างทนายฟ้องกลับน้องด้วย
สุดท้ายทั้งน้องและแม่ถึงขั้นต้องย้ายบ้านหนีด้วยนะคะ
แล้วยังขู่ว่าจะเอาเรื่องของน้องไปเผยแพร่ปล่อยข่าวที่โรงเรียน
ตอนนี้เพจก็เลยบอกว่าให้ใครมาดูแลเคสนี้หน่อยนะคะ
เพราะดูไม่มีความคืบหน้าผู้สื่อข่าวของเราก็เลยเดินทางไปที่บ้าน
พบเจอกับน้องอายุสิบหกผู้เสียหายและครอบครัวน้องอยู่กับ
แม่เล่าเหตุการณ์ว่าวันนั้นหนีกลุ่มผู้ต้องหา
สี่คนโทรมาหาบอกให้ชวนไปนั่งเล่นอ้างว่าแฟนของน้อง
อยู่ด้วยแต่ไปถึงปรากฏว่าไม่เจอแฟน
เอาจริงน้องก็เพิ่งทะเลาะกับแฟนก็ไม่คิดอะไรก็เลยไป
พอถูกเกลี้ยกล่อมชวนให้ดื่มเหล้าก็เลยกินด้วยค่ะก็ไม่ได้คิดอะไร
สุดท้ายออกอุบายเดี๋ยวพาขี่รถพาไปส่งไปซื้อของ
ระหว่างทางกลับถูกข่มขืนแล้วผู้ต้องหาที่ข่มขืนน้องคนแรกเนี่ย
ยังพาน้องกลับมาที่บ้านให้เพื่อนๆในกลุ่มร่วมกันล่วงละเมิดทางเพศน้องซ้ำ
หลังเกิดเหตุเล่าให้แม่ฟังและแจ้งความไปแล้ว
กลุ่มผู้ต้องหาเจรจาชดใช้ค่าเสียหายสี่แสน
แต่ต่อรองเหลือสามแสนจะชำระให้เป็นรายเดือน
คิดว่าเรื่องจะจบแต่โอนเงินมาให้จำนวนหนึ่ง
กลับถูกต่อว่าและข่มขู่ว่านี่คือการขายลูกสาวกิน
แม่เลยบอกว่างั้นขอไม่รับเงินดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ

ไปพบกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมที่อำเภอห้วยแถลงนะคะ

ตั้งแต่เกิดเรื่องครอบครัวของน้องบอกว่าใช้ชีวิตไม่ได้แล้ว
ถึงขั้นคุณต้องขายบ้านขายที่ดินขายที่ทำกิน

ถูกข่มขู่คุกคามทุกอย่างนะคะ
แล้วกลัวว่าอาจจะถูกทำร้ายด้วย
แม่น้องประสานไปที่คุณปวินาหงษกุลนะคะ
เป็นมูลนิธิเพื่อเด็กและสตรีขอความช่วยเหลือด้วยนะคะ
เพราะเห็นบอกว่ามีทางด้านญาติผู้ต้องหา
จะไปปล่อยข่าวของน้องที่เสียหายหายที่โรงเรียนด้วย
ตอนนี้น้องอับอายมากแล้วคิดฆ่าตัวตายหลายครั้งคุณ
ทางด้านคดีตำรวจบอกแบบนี้

ยืนยันคดีมีความคืบหน้ามากแล้ว
เอาผิดผู้ต้องหาได้แน่นอนเพราะเขารับสารภาพกันหมดแล้ว
ส่วนเรื่องของการข่มขู่คุกคาม
ตอนนี้แจ้งให้สายตรวจลงพื้นที่ไปดูแลแล้วค่ะ